มาดูอุบัติเหตุนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
เป็นรถพ่วงสิบแปดล้อนะคะเขาหักหลบหลุม
และหลังจากนั้นไปพุ่งชนแบบประสานงาเลยนะคะ
กับรถที่สวนมาสามคันมีรถตู้สองคันแล้วก็รถเก๋งอีกหนึ่งคัน
อุบัติเหตุครั้งนี้มีผู้บาดเจ็บเจ็ดราย
เสียชีวิตหนึ่งศพด้วยกันนะคะ
นี่ค่ะชนไปสามคันคือตอนแรกเขาขับมาตรงก่อนแล้วนะ

หักแล้วมันเหมือนกับเสียหลักข้ามเลนมาเลย
ใช่ค่ะ มาชน มาชนกับรถตู้สองคันและรถเก๋งอีกหนึ่งคันนะคะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดกับเลนสวนนะคะ
ที่บันทึกวินาทีนี้ไว้ได้นะคะ
พ่วงสิบแปดล้อเขาขับมาตามถนน
น้องแขวะสนามกอล์ฟบูรพาในตำบลบึงอำเภอศรีราชาค่ะ
จู่คนขับหักหลบหลุม
ที่เสียหลักไปพุ่งชนรถสองคันเป็นรถตู้นะคะ
และรถเก๋งอีกหนึ่งคันที่สวนมา
ทำให้มีผู้บาดเจ็บติดอยู่ภายในรถ
และกระเด็นออกมานอกรถรวมเจ็ดราย
มีผู้ที่ถูกรถตู้วิ่งมาตามหลังเนี่ย
ทับร่างเสียชีวิตอีกหนึ่งศพ
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนางสาวสุพรรณีศรีขมูลนะคะ
อายุสามสิบสี่ปีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองทุ่มครึ่งนะคะ
วันที่สองตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจภูทรหนองขามเข้าไปตรวจสอบ
พบรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อสีขาว
พ่วงก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันนะคะ
คนขับคือนายวิทูลบุญจันทาอายุสามสิบเก้าปี

ใกล้กันตำรวจพอไปถึงก็ไปเจอรถตู้อีกสองคัน

รถเก๋งอีกหนึ่งคันก็จอดอยู่ในที่เกิดเหตุ
ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันนะคะ
รถตู้คันแรกเนี่ยมีร่างของผู้เสียชีวิต

ขณะที่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บติด
คาซากรถตู้ด้วยอีกหนึ่งรายเหมือนกัน
คือนายวายโยจำวงอายุสี่สิบสามปี
นายวาโยนี่ขาหักเท้ามีบาดแผลฉีกขาดนะคะ
กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างเข้าไปช่วยเหลือ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งหมดเลยนะคะ
ส่งโรงพยาบาลวิพารามแหลมชะบังสองราย
โรงพยาบาลแหลมชะบังสองราย
โรงพยาบาลพญาไทยศรีราชาสองราย
และสมิติเวชหนึ่งรายค่ะ
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่ารถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อคันนี้ขับมาจากทางศรีราชามุ่งหน้าเข้าบ่อวิน

ลักษณะคล้ายกับหลบหลุมที่อยู่บนพื้นผิวการจราจร
จนรถโยกไปโยกมาแล้วก็เสียหลักพุ่งชนรถเก๋งและรถตู้ที่ขับสวนมานะคะ
ตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุนี่แหละ
แล้วก็พร้อมที่จะสอบสวนคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ